คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะฮะ
รอเธอที่ท่าน้ำรอเธอทำไม
เห็นผู้หญิงผ่านไปผ่านมาที่ท่าน้ำ
แล้วผู้ชายคนนี้ช่วยตัวเอง
คุณผู้ชมช่วยตัวเองอยู่ท่าน้ำแบบนี้นะครับ

แล้วผู้ชายคนนี้มองใครอยู่รู้ไหม มองใคร

สรุปผู้ชายคนนี้ไม่ได้นัดหมายกับหญิงสาวใดนะ

เพราะถ้ามารอแล้วทำอนาจารย์แบบนี้ก็ไม่ไหวนะครับ
นี่ฮะเป็นคลิปเหตุการณ์ขณะชายวัยกลางคน
คนนี้นะฮะไม่สวมเสื้อนะนุ่งกางเกงขาสั้นตัวเดียว
แล้วก็ถกลงมาใต้โต๊ะมือยุกยิกยุกยิกอยู่
ก็คือช่วยตัวเองล่ะครับคลิปนี้เห็นชัดเจนนะครับ
เกิดขึ้นประมาณห้าทุ่มของคืนวันที่สิบแปดมิถุนายน
ที่ผ่านมาบริเวณเขื่อนริมแม่น้ำบางปะกง
หน้าพุทธสมาคมจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ทีนี้ครับคนที่ถ่ายเอาไว้นะเป็นน้องอายุยี่สิบปี

กับแฟนลูกสาวหกขวบแล้วก็เพื่อนสาวรุ่นพี่นะครับ
ได้พากันมาตกปลาแล้วก็กินข้าวอยู่ริมแม่น้ำนะครับ
ไม่นานนักก็มีชายกลางคนนี่แหละมานั่งตรงมานั่งหินอ่อนริมเขื่อน
ใกล้จุดที่พวกเธอนั่งกันอยู่
สักพักชายคนนี้ก็ ยุกยิกยุกยิก อยู่ใต้ โต๊ะ ตรงเป้ากางเกงของเขาเออแต่ระยะเนี้ยถ้ายกมือถือ มายังไงก็
เธอตกใจฮะเธอหันหน้าหนีเบือนหน้าหนีเลย
แล้วบอกแฟนบอกว่าคนกำลังช่วยตัวเองตาลุงคนนี้กำลังช่วยตัวเอง
แล้วก็แอบมองพี่สาวที่ใส่เสื้อกล้ามกางเกงขาสั้น
ที่นั่งอยู่ริมท่าน้ำแบบไม่ละสายตาเลยนะครับ
เธอไม่กล้าถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐาน
แต่แทนที่ชายคนนี้จะตกใจแล้วก็หยุดการกระทำแบบนี้นะครับ
ปรากฏว่ายังนั่งเฉยแต่มือข้างล่างไม่เฉย

คือไม่ได้กลัวกล้องเลยนะสู้อะสู้
สู้กล้องฮะแต่ทำให้กลุ่มของพวกเธอกลัวเองเลย
ก็เลยรีบออกมาจากท่าน้ำนะครับ
แล้วเธอต้องปิดตาลูกสาวไว้ตลอดทาง
เพราะลูกสาวยังเล็กอยู่ลูกสาวหกขวบเท่านั้นเอง

ไม่ไกลค่ะพี่นิดเดียว เหรอ
เราเป็นผู้หญิงเนี่ยเราเห็นแบบนั้นตอนเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้าง?
ก็รู้สึกน่ากลัวแล้วก็ทุเลศนิดนึงค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนะคือในคลิปพี่มันมองไม่ค่อยชัด
แต่แฟนเรากับเราด้วยสายตามอง

ใช่ค่ะเพราะมีอยู่กันสี่คนนะคะก็เห็นกันหมด

ก็มีแค่เด็กคนนี้ที่ไม่เห็น

ว่าตรงท่าน้ำไม่อยากให้มีพฤติกรรมของผู้ชาย